น้อยคนนะครับที่จะมีประสบการณ์ในการจับงู

ไม่รู้จะทำยังไงก็จะเหมือนผู้หญิงคนนี้

เป็นพนักงานนะครับที่โชว์รูมขายรถยนต์แห่งหนึ่ง

คืองูเนี่ยหัวมันติดอยู่กับรูท่อระบายน้ำ
เป็นงูเหลือมฮะแล้วตัวใหญ่ซะด้วย
กู้ภัยเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีแผนกนี้แล้วเหรอ

น่าจะมีแผนกนี้แล้วในกู้ภัยนี้
นะฮะมาช่วยเอางูเหลือมตัวนี้ออกจากท่อหน่อย
คืออยู่เยื้องกับด้านหลังโชว์รูมขายรถอีซูซูที่พานทองชนบุรี
งูเหลือมที่ติดท่ออยู่นี้ความยาวประมาณ สองถึงสาม เมตรได้ครับคุณผู้ชมครับ
ดึงอะดู ฮะไม่ออกหรอกมันแน่นนะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันดึงงูออกมาแต่ทำไม่ได้เนื่องจากตัวงูมันมีขนาดใหญ่แล้วรูท่อเนี่ยมันเล็ก
เจ้าหน้าที่ต้องเปลี่ยนวิธีช่วยกันเอาแฉลงเนี่ยมางัดฝาท่อระบายน้ำขึ้นมา
แต่พองัดฝาท่อขึ้นมางูมันหลุดลงไป เอ้า
มันหลุดลงไปลงไปในท่อระบายน้ำหนีไปเลยคราวนี้อย่างรวดเร็ว
จับไม่ได้นะสิทีนี้เอาสิยืนงงกันอยู่
นางสาวสุริสาและนางสาวเพชรกรัฐเธอเป็นพนักงานขายรถยนต์ในโชว์รูมนี่แหละ
เล่าบอกว่าตอนแรกนะพี่รอปภกับพนักงานโชว์รูม
ก็ช่วยกันใช้ไม้เนี่ยเคลียร์ตัวงูจะให้มันหลุดลงไปในท่อระบายน้ำซะ
แต่งูเนี่ยมันติดเพราะตัวมันอ้วนนะฮะลงไปไม่ได้
ระหว่างนั้นไม่มีใครกล้าเดินผ่านหรอกเพราะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าจังหวะเดินผ่านมันหลุดมาพอดีทำ
มันติดอยู่แบบนี้ก็ต้องพึ่งพี่กู้ภัยนะครับ
แผนกที่ผมบอกไปเลยนะฮะนะครับก็
ติดอยู่ท่อระบายน้ำที่โชว์รูมนี้เป็นคันที่สองแล้วนะ
และเขาเชื่อว่าก็เป็นไอ้ตัวนี้แหละ มันอาจจะพยายามอยากจะขึ้นมาให้ได้
แต่ตัวมันใหญ่มันติดอยู่แบบนี้สองครั้งแล้วครับ ครับ
เหนือสิ่งอื่นใดโชว์รูมเลขที่